แต่เห็นบอกว่าตัวเงินตัวทองครั้งนี้ไม่ธรรมดา
เพราะตอนที่ก่อนที่มันจะจากบ้านนี้ไปมันหันมาโบกมือ ให้กับหลานเจ้าของบ้านด้วย
เขาว่าแบบนั้นนะคะนี่ค่ะพยายามไล่อยู่นานสองนานไม่ยอมลงมาสักทีนะคะ
คุณยายก็บอกไปไปจะขึ้นไปทำไมไป
นี่แหละค่ะคุณผู้หญิงคนนี้ที่เอาไม้กระทุ้งกระทุ้งอยู่เนี่ย
ชื่อว่าคุณนารีรัฐแดงใสเป็นหลานเจ้าของบ้าน
ก่อนที่จะไปค่ะก่อนที่มันจะไปจากบ้านนี้เอาบ้านเลขที่ไปก่อนเลยนะคะ
บ้านเลขที่หนึ่งหมู่ที่หกตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ

คือตอนแรกเนี่ยหลานเจ้าของบ้านคอยใช้ไม้ยาวแหย่กระทุ้งกระทุ้ง
ไปที่ร่างตัวเงินตัวทองที่มันปีนไปอยู่บนคือบนนั้นแหละค่ะ
แล้วก็ร้องเรียกบอกให้มันลงมาใช้ภาษาคนเรียกนะ
แต่คิดว่าตัวเงินตัวทองไม่น่าจะเข้าใจ

ไม่ลงมาสักทีนะคะ ครับ

คุณยายถึงขั้นเอาน้ำสาดพี่บุ๊ค

สาดเลยอ่านะคะสาดแล้วถามว่าลงไหมก็ไม่ยอมลงมาค่ะ
มันดื้อสุดเลยไม่สนใจใดทั้งสิ้น
พยายามอยู่กันพักใหญ่สุดท้าย
ต้องใช้ตัวช่วยคราวนี้ไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่กู้ภัยนะที่จะมาช่วยจับตัวเงินตัวทอง

หมานั่นแหละค่ะหมาที่เลี้ยงอยู่ที่บ้าน
ให้มันรุ่มเฮานี่ทำหน้าที่เต็มที่เลยนะคะ

สุดท้ายตัวเงินตัวทองตัวเฮียค่ะ
ยอมลงมาจากขื่อของบ้านนะคะ
แล้วรีบเลื้อยหนีไปทันทีค่ะ
ข้างบ้านเป็นป่าด้วยไงฮะ
คุณนารีรัฐบอกว่าตอนที่ตัวเงินตัวทองมันเลื้อยหนีนะ

ไม่ได้บ๊ายบายอย่างเดียวเขาบอกว่าเป็นตัวเลขเลยนะ
มีกี่นิ้วอะไรก็ว่าไปนะฮะ